ศาสตร์แห่งพระราชาที่นายกรัฐมนตรีได้พูด
ก็เชิญชวนในการเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนด้วยนะครับ

เป็นเทศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เป็นการเปิดพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนหรือว่าในมิวเซียม
เทศกาลนี้นะคะก็จะมีทั้งพระราชกรณียกิจพระราชประวัติต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยากจะเชิญชวนคนใดให้ไปชมกันนะคะ
ในงานแห่งนี้นะคะทางสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือมิวเซียมสยาม
ก็เปิดเป็นนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เทศกาลเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน
โดยการนำเสนอจากมุมมองของประสบกรณิกรชาวไทยที่มีต่อพระองค์นะคะ
แล้วก็นำเสนอเรื่องราวความประทับใจที่เคยมีโอกาส
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้า

มุ่งเน้นให้ประชาชนและเยาวชน
ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์

ให้ก้าวตามเบื้องพระยุคลบาทค่ะ
ทั้งหมดเราจัดพิพิธภัณฑ์ในยามค่ำคืนเนี่ยสิบเก้าแห่ง
ก็จะมีในส่วนของเครือข่ายทั้งเทพมหานคร
ส่วนราชการต่างทั้งเหล่าทัพด้วยนะครับ
ก็จะมีการจัดนิทรศการ
แล้วก็มีผู้บรรยายให้ความรู้ที่เกี่ยวกับพระองค์ท่าน

ครับก็หวังว่าจะเป็นโอกาสให้ผู้คนที่เข้ามาในกรุงเทพ
หรือคนในกรุงเทพได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นั้น
ได้ชื่นชมพระบรมีของท่านนะครับ
ที่ได้พระราชทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทยครับ
นอกจากบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วนะคะ
ภายในงานก็จะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติ
พระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
อย่างเช่นด้านการเกษตรด้านวิทยาศาสตร์ด้านดาราศาสตร์
การแพทย์รวมไปถึงเรื่องการศึกษา
และพระอัจฉริยภาพในด้านต่างด้วยนะคะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องราวที่สะท้อนความรู้สึกของประชาชน
ที่มีต่อพระองค์รวมไปถึงแรงบันดาลใจในการดำรงชีวิต
นำไปสู่ความสุขนั่นเองนะคะ

ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมประวัติศาสตร์สำคัญของประเทศไทย
และยิ่งมีนิทัศกาลเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประชาชนคนไทยก็จะได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยนะคะ นะครับ